คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันต่อแหมก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าจุดใต้ตำต่อจริงนะคะ
คือมีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะแล้วคนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็สวมหมวกกันน็อกราคาแพงหลักหมื่น
หมื่นขึ้นไปมีคนทำตัวเป็นเหมือนพลเมืองดีเข้าไปช่วยแต่สุดท้ายเอาหมวกกันน็อกของเขาไปค่ะ
เอาหมวกกันน็อกของเขาไปโพสต์ขายคุณผู้ชม พอโพสต์ขายเนี่ยก็ทุกคนก็จะได้เห็นใช่ไหมคะ
ว่าหมวกกันน็อกอันนี้ราคาเท่านี้ปรากฏเจ้าของเนี่ยเขาก็ไปเจอสิคะ เขาไปเจอเขาก็เลยสั่งซื้อ ครับ
แล้วก็จับคนร้ายได้ในที่สุดค่ะ
แล้วทำเหมือนจะช่วยเว้ยสุดท้ายขโมยหมวกกันน็อกแล้วก็หนีไปเลยแล้วเสร็จแล้วก็โพสต์ขาย หมวกใบนี้นะ แล้วเสร็จแล้วเอาบลูทูธไปติดที่หมวกตัวเอง ไม่ใช่
คุณออนไพรินนะคะเป็นคนโพสต์ค่ะบอกว่า สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ในกลุ่มเขาเนี่ยขี่บิ๊กไบท์ไปเจออุบัติเหตุชนกับรถแท็กซี่
ตอนนั้นมีพลเมืองดีทำทีเข้ามาช่วยแล้วช่วงชุลมุนเนี่ยค่ะเอาหมวกกันน็อกไปราคา สองหมื่นหกพัน บาท
ก็ล่อซื้อเลยคุณนัทพงศ์นัดหมายส่งของกันที่หน้าร้านสะดวกสะดวกซื้อนะคะ
แถวตลาดกรมชลประทานจังหวัดนนทบุรีเอากล่องใส่หมวกกันน็อกเนี้ยไปเปรียบเทียบดูด้วย
เนี่ยค่ะปรากฏไปเปรียบเทียบกับเลขที่หมวก หมายเลขตรงกัน จับได้คาหนังคาเขาเลยทั้ง พยานทั้งหลักฐานนะคะนั่นไง ครับ
ก็ไปแจ้งความที่สนประชาชื่นค่ะ
ที่คนที่เป็นเจ้าทุกข์อะค่ะเกิดปฏิเหตุรถล้มคือมีรถซิตี้ตัดหน้า
รถได้ล้มแล้วน้องผู้ชายคนนี้ขับขับบิ๊กไบค์เหมือนกันผ่านมาพอดีแล้วเหมือนทำทีว่ามาช่วยเป็นพยานค่ะ
และหลังจากนั้นก็คือเหมือนฝากหมวกกันน็อกกันไปกันมาคือมีเพื่อนเรามาแล้ว
แต่ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ปักปั๊มว่าเป็นน้องเขาเลยเพราะเราไม่มีหลักฐาน
เราก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านหรือใครแถวนั้น แล้วพอผ่านมาสองวันต่อมาก็ได้เห็นหมวกกันน็อกใบเนี้ยโพสต์ขายตาม เฟซบุ๊ก
เราก็เลยให้เฟซบุ๊กรุ่นน้องอะค่ะไปตามล่อซื้อมาก็จังหวะที่ล่อซื้อก็เจอพอดีว่าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆที่จะมาช่วยเรา